อันนี้เป็นโรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่จังหวัดปทุมธานีนะคะ
คุณแม่ออกมาให้ข้อมูลบอกว่าลูกชายอายุสิบหกปี
ป่วยเป็นไข้แม่ก็กลัวว่าจะเป็นไข้เลือดออก

โรงพยาบาลก็เจาะเลือดเจาะเสร็จปล่อยกลับบ้านนัดมาใหม่

ทางคุณแม่บอกว่าแล้วทำไมไม่ให้ลูกชายแม่
นอนดูอาการที่โรงพยาบาลล่ะ
เพราะสุดท้ายลูกชายคุณแม่เป็นไข้เลือดออกจริง
และอาการหนักจนเสียชีวิตนะคะ

ครอบครัวจัดพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพ
ให้กับนายจักริดชมรุ่งหรือน้องบุ๊กอายุสิบหกค่ะ
เสียชีวิตจากโรคไข้เลือดออก
จัดงานศพที่วัดบัวแก้วเกษรอำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานี
ได้มีการประกอบพิธีชาปนกิจศพไปแล้วช่วงเย็นที่ผ่านมา
ครอบครัวของน้องบุ๊กบอกว่าติดใจในขั้นตอนการรักษา
ของโรงพยาบาลลาดหลุมแก้วค่ะ
ที่ไม่ยอมให้ลูกชายของแม่เนี่ยนอนพักดูอาการที่โรงพยาบาล
แต่นัดให้ไปหาหมออยู่หลายครั้งให้เข้าออกโรงพยาบาลอยู่แบบนี้
อาการสุดหนักและสุดท้ายเสียชีวิต
นางสาววันเพ็ญสุนทรวิพาทอายุสามสิบเจ็ดปีเป็นแม่ของน้องบุ๊กผู้เสียชีวิตนะคะ
ก็บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันเสาร์ที่หนึ่งธันวาคมที่ผ่านมา
น้องบุ๊กลูกชายเนี่ยเป็นไข้อาเจียน
พาไปหาหมอที่โรงพยาบาลลาดหลุมแก้ว
สงสัยว่าน่าจะเป็นไข้เลือดออก
เพราะว่าลูกสาวเพิ่งหายจากไข้เลือดออกไม่กี่วัน
ก็คิดว่าลูกชายน่าจะติดลูกสาวก็น่าจะเป็นไข้เลือดออกนี่แหละ

แต่ว่าที่โรงพยาบาลนัดให้กลับไปตรวจอีกครั้ง
อ้างว่าถ้าเจาะเลือดไปก็ไม่เห็นผลอะไร
เป็นแค่ไข้ธรรมดา ปล่อยกลับค่ะ
ธันวาคมแม่บอกว่าก็พาลูกชายไปตามที่หมอนัด
เจ้าหน้าที่เจาะเลือดไปตรวจหาเชื้อไข้เลือดออก

นัดมาใหม่อีกทีวันถัดไปเนี่ยเข้าออกเข้าออกโรงพยาบาลอยู่แบบนี้หลายวัน
วันถัดไปคือสี่ธันวาคมอะไปใหม่
พาน้องบุ๊กไปเจาะเลือดใหม่
คราวนี้คุณหมอบอกว่าน้องบุ๊กเกล็ดเลือดต่ำเป็นไข้เลือดออก
แต่ก็ไม่ให้นอนโรงพยาบาลนะให้กลับบ้าน
ปล่อยกลับบ้าน แล้วก็ให้ยาแก้ปวดนะคะ
จนกระทั่งห้าธันวาคมน้องบุ๊กเริ่มมีอาการหนักขึ้นนะคะ
ครอบครัวก็รีบพาไปโรงพยาบาลลาดหลุมแก้วอีกครั้ง
คราวนี้เจาะเลือดไปตรวจพบว่ามีเกล็ดเลือดต่ำ
ส่งต่อไปโรงพยาบาลปฐุมธานี
จากนั้นไม่ถึงสิบชั่วโมง น้องบุ๊กเสียชีวิตเลย

เขาก็เลยนัดไปเจาะใหม่วันอังคาร
วันอังคารก็ไปเจาะอีกแล้วทีนี้พอพบพอเจาะเลือดเสร็จเก็บ
ผลเลือดออกมา หมอเขาก็พูดว่าน้องเป็นไข้เลือดออก
แต่ว่าเขาให้กลับบ้านแล้วพอพอให้กลับบ้านเสร็จ
เขาก็ให้น้องไปวันพุธ
พอไปวันพุธเจาะเกล็ดเลือดมันเหลือแค่สี่หมื่น
เขาก็เลยบอกว่าให้น้องนอนโรงพยาบาล
พอนอนโรงพยาบาลแล้วเขาให้หนูไปเบิกยาเสร็จแล้ว
เขาก็มาเจาะเลือดมาเจาะน้ำเกลือน้อง
จอดเสร็จแล้วเขาก็ เจาะไม่ได้
เพราะว่าเส้นเลือดน้องแตกหมดแล้ว
เขาก็เลยส่งโรงพยาบาลปฐุม
แล้วเขามาบอกป้าเขาอีกคนนึง
ก่อนที่จะส่งมาถึงว่าน้องเป็นภาวะหัวใจวายค่ะ
แม่ก็เลยบอกว่าอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาตรวจสอบให้หน่อย

ไม่อยากจะให้โรงพยาบาลปล่อยประจนทำให้คนไข้เสียชีวิตแบบนี้
ตอนนี้หลานสาวอายุสิบสามก็เป็นไข้เลือดออกนะคะ
แล้วก็อยู่โรงพยาบาลนี้แหละโรงพยาบาลลาดหลุมแก้ว
ก็เลยกลัวว่าลูกสาวจะเสียชีวิตไปอีกหรือเปล่า

หลังเกิดเหตุนักข่าวของเราก็ไปสอบถามเรื่องนี้กับที่ทางโรงพยาบาล
แต่ว่าไม่มีใครให้ข้อมูลนะคะ
ก็อ้างว่าเดี๋ยวผู้มนุยการโรงพยาบาลเข้าไปราชการ
กลับมาเมื่อไหร่จะแจ้งรายละเอียดเพิ่มเติม
ตอนนี้ทางเทศบาลเขาก็ฉีดพ่นยาฆ่ายุงนะคะ
ที่บ้านของน้องบุ๊กผู้เสียชีวิตเนี่ย

ไม่ให้เป็นไข้เลือดออกกันเพิ่มเติมในพื้นที่